เอาล่ะไปดูงานที่น่าชื่นชมน่าชื่นมื้น

นี่แหละครับตำรวจตระเวนชายแดนยกขันหมากไปสู่ขอ
สาวนครศรีธรรมราชนะครับ
งานนี้ไม่ธรรมดาก็โอ้โหกว่าจะได้แต่งกันได้เนี่ย

นี่คือบรรยากาศพิธีมงคลสมรสระหว่างร้อยตำรวจโทธิรศักดิ์
นาศรีหรือว่าผู้หมวดโตนนะครับ
ตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดพังงากับแพทย์หญิง
รัศนีนรินรัฐหรือว่าคุณหมอฟ้า
นี่แน่นอนแล้วครับกว่าจะได้เข้าไปพบกับเจ้าสาวก็ต้องเจอกับ

น้องใบตองนี่เคยไป ชอบมาก

กว่าจะเข้าไปได้นี่แหมกระเป๋าฉีกเลยทีเดียว
เอาบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับ

หมู่หนึ่งตำบลม่วงสองต้นอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็มีคณะกลองยาวบันเลงเพลงอย่างสนุกสนาน
นำหน้าขบวนขันหมากตามด้วยขบวนเพื่อนเจ้าสาว

ที่โชว์ลีลาไร่รำสร้างสีสันให้คลึกคลื้น

มากนะครับขณะที่ทางญาติญาติและเพื่อนเจ้าสาว

จัดเต็มเลยทีเดียวที่บอกก็คือ

กว่าจะผ่านไปได้ใช่แล้วครับ
ก็ผ่านมาได้นะครับ
ปาดเหงื่อกันหลายรอบเลยทีเดียว

แต่ละด่านเจ้าสาวเขาก็ต้องให้เจ้าบ่าวพิสูจน์ความรักไง
เพราะฉะนั้นลงไปวิดพื้นโชว์เลย

บอกนี่ครับสักสิบครั้ง

ขึ้นมาบอกเอาอีกไหมเอาอีกไหม ไม่เอาละไม่เอาไม่แต่งละ ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงจะให้
พื้นอีกไหม ฟิตไงฟิตไง
จากผ่านด่านทดสอบความฟิตทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเพื่อนๆเจ้าสาวก็ยังทดสอบลูกคอลูกคอ ว่าร้องเพลงเนี่ยเป็นไง ไปลองฟังเสียงเอา ค่ะ
เจ้าสาวเขาชื่อฟ้าไง อ๋อฉันรักเธอเท่าฟ้า
นั่นแหละที่ฟังได้มีอยู่ท่อนเดียวนะครับ ค่ะท่อนอื่นเพื่อนเจ้าบ่าวร้องค่ะ
แม่ลูกคอดีจริงเอาล่ะหลังจากผ่านประตูเงินประตูทอง
นับสิบประตูผ่านมาได้เจ้าบ่าวก็ได้เข้ามาสู่ขอเจ้าสาวตามประเพณีแล้วครับ
แล้วก็จัดพิธีมงคลสมรสท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวนไปด้วยความสุขความชื่นมื้นนะครับ
ก็ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ ครับ คุณตำรวจนะกับคุณหมอ
ยินดีด้วยโอ้โหมีความสุขกัน ประตูเงินประตูทองเนี่ยเป็นอะไรที่เจ้าบ่าวเนี่ยค่อนข้างจะกลัวมากนะคุณ ใช่
คือเวลาดิฉันไปกั้นเนี่ยจะต้องแบบหลายด่านมากค่ะหรือโหดมากแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือตะโกนบอกรักดัง
รวมไปถึงปั่นจิ้งหรีดบ้างเ ต้น บ้างอะไรแบบนี้ เออ มีหมดเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นจิ้งหรีดด้วยเหรอนี่ เป็น ประตูเงินประตูทองที่ฝึกทหารหรือว่ายังไงฮะ
เอาคุณแต่เมื่อสักครู่เขาเป็นตำรวจนะคะเขาต้องแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเออเป็นคุณชนะเดี๋ยวก็คิดอีกทีนึง
กูต้องซ้อมถ้าเกิดจะไปขอสาวเนี่ย ก่อนที่จะมีเงินไปขอสาวแล้วต้องซ้อมวิดพื้นค่ะคุณไม่งั้นเนี่ยเพื่อนเจ้าสาวเขาจะไม่ให้ผ่านนะ ครับ
ได้เลยครับ ไหวไหมไหวไหม สู้เปล่า ไหวไหม สู้ไหม โอ้ยได้อยู่แล้ว ได้หมดถ้าสดชื่น ได้หมดอะ เออ